ครับตอนนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่านักวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ
รวมไปถึงสตาฟตอนนี้เนี่ยที่เข้ารับการรักษาอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยไม่มีใครที่เชื้อลงปอดเลยนะครับ
พร้อมทั้งแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีอาการปกติดีนะครับ มากที่สุดก็คือมีอาการคัดจมูกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
เรื่องนี้ครับเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญครับเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็อัปเดตสภาพร่างกายของนักตบลูกยางสาวไทยนะครับรวมไปถึงสตาฟโค้ชหลังจากที่ทราบผลติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้เนี่ย
รวม ยี่สิบสอง คน ซึ่งตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลปิยเวชครับ
โดยอาการล่าสุดนะครับตอนนี้ไม่มีใครมีอาการหนักนะครับ
ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยครับรวมไปถึงไม่มีไข้มีอาการนอนหลับสนิทครับ
ถ้าคนที่มีอาการมากที่สุดเนี่ยก็มีรายงานว่าเป็นแค่การคัดจมูกแล้วก็เสียงขึ้นจมูกเท่านั้นนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทันทีที่เดินทางถึงโรงพยาบาลก็ได้มีการเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ตรวจเลือดครับ
พบว่าไม่มีใครเชื้อลงปอดครับ นอกจากนั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องไปเล่นคัดเลือกขึ้นมาใหม่อาจต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีครับ
แนวทางหลังจากนี้นะครับมีสามแนวทางก็คือแนวทางแรกนะครับ
คำถามก็คือนักกีฬากลุ่มแรกคนที่ไม่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถเดินทางไปได้หรือเปล่า
กรณีที่สองก็คือนักกีฬาคนอื่นเนี่ยอาจจะมีการเรียกมาเสริมในกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ
และสามก็คือนักกีฬากลุ่มแรกที่ติดเชื้อเมื่อหายแล้วเนี่ยจะเดินทางตามไปอิตาลีได้หรือไม่
ตรงนี้เนี่ยต้องรอการประชุมภายในสมาคมอีกครั้งนะครับ จะทราบผลในช่วงเย็นวันนี้ครับ
คนนะครับโดยนักกีฬาทั้งหมดที่เหลืออยู่ในชุดแรกรวมแล้ว ยี่สิบสาม คนบวกสตาฟนะครับก็ยังคงเก็บ
อยู่ในแคมป์นะครับส่วนอีกหนึ่งชุดตอนนี้ยังไม่ได้เข้าแคมป์ครับ ทั้งหมดเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า ไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ล่าสุดผลตรวจล่าสุดก็คือไม่มีใครติดเชื้อเพิ่มนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเช่นเดียวกันครับ
ส่งผลให้นักกีฬาชุดแรกที่เก็บตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเข้าโปรแกรมฝึกซ้อมแบบเว้นระยะห่าง
ก่อนที่จะมีกำหนดรับวัคซีนเข็มที่สองวันที่ สิบแปด พฤษภาคมครับและตรวจโควิด สิบเก้า ครั้งสุดท้ายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ที่ยังไม่ได้เข้าแคมป์ก็จะตรวจโควิด สิบเก้า อีกครั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ
ถ้าหากว่าไม่มีผู้ติดเชื้อครับก็จะเข้าแคมป์ซ้อมที่บุรีรัมย์เทรนนิ่งแคมป์จังหวัดสมุทรปราการครับ
โดยซ้อมแบบเว้นระยะห่างก่อนที่จะรับวัคซีนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ตรวจโควิดวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ส่วนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับตอนนี้ได้เดินทางไปแข่งขันชิงตั๋วครบทุกคนเลยนะครับ
เพราะว่าผลตรวจล่าสุดนะครับไม่มีใครติดเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ
การตรวจครั้งนี้ก็นำโดยอดิศักดิ์เบญจสิริวัลครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
พร้อมด้วยคุณสุทินบัวตูมครับผู้จัดการทีม
นำฟุตซอลทีมชาติไทย สิบเก้า คนรวมกับสตาฟ

ผลก็คือไม่มีใครติดเชื้อนะครับถือเป็นข่าวดี
แล้วทั้งหมดจะออกเดินทางในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
นะครับสำหรับการแข่งขันนะครับจะแข่งขันที่

พบกับทีมชาติอิรักแข่งสองนัด
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สิบหกนาฬิกาและ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สิบแปดนาฬิกา

จะได้ตั๋วไปแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียครับ